ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าสามีเธอเนี่ย
เมาแล้วชอบอารวาสทำร้ายร่างกาย อืม
โดนบ่อยค่ะนะโดนบ่อยโดนประจำ
จนวันนี้ทนไม่ไหวจริงนะฮะก็ต้องต่อสู้นะครับ
สุดท้ายแล้วที่สู้เนี่ยทั้งใช้ไม้ตีพริกสากกระเบือค่ะนะ
ฟาดไปที่ศีรษะสามีสามีก็ยังไม่หยุด
สุดท้ายต้องเอามีดเนี่ยฟันเข้าไป โอ้โห
จนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ใช่ค่ะแล้วก็มันเข้าไปที่ไทยทอยอะ
อืม ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะ เหตุการณ์นี้นะครับ
เกิดขึ้นมาช่วงเที่ยงที่ผ่านมาในพื้นที่ของสพโพชัยนะครับ
สพโพชัยได้รับแจ้งเหตุว่ามีสามีภรรยาทำร้ายร่างกายกันจนได้รับบาดเจ็บ
ในบ้านหลังหนึ่งที่บ้านสนามม้าตะบนขามเปี้ยอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
ไปถึงจุดเกิดเหตุพบว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
คือฝ่ายภรรยานะฮะนางเลื่อมทองนิรดาอายุห้าสิบสองปี
ก็ตื่นตกใจอยู่เลยฮะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอนะครับ
แล้วก็บอกกับตำรวจว่าเป็นคนใช้มีดนะฮะ
เป็นมีดขอนะครับแล้วก็สากกระเบือนี่ฮะ
สองอันนี้ฮะมีดขอกับไม้ตีพริกเนี่ยฮะสากระเบือเนี่ยนะครับ
ทำร้ายร่างกายนายพิรพงศ์นิรดาอายุห้าสิบปีที่เป็นสามี
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะตอนนั้นยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล จากการตรวจสอบ ผู้ที่ถูกทำร้ายนะครับ
มีรอยฟกช้ำตามลำตัวมีรอยแผลถูกฟันที่แผ่นหลังแล้วก็ท้ายถอย
มีร่องรอยการถูกทุบตีที่ศีรษะนะฮะ กู้ชีพก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโพชัย
แต่สุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะฮะเพราะว่าอาการหนักเลยนะครับ
ที่โดนเข้าไปสาเหตุของการทำร้ายร่างกายกันในครั้งนี้นะครับ
เลื่อมทองภรรยาให้การว่าตลอดเวลาที่อยู่กินกันมาสิบกว่าปี
ถูกนายพิรพงศ์สามีทำร้ายร่างกายตลอดเวลาเมาเหล้าแล้วอลวาดทุบตีเธอตลอด
ถึงขั้นบาดเจ็บค่ะแจ้งตำรวจก็มีนะฮะ
ให้มารับเหตุหลายครั้งเพื่อนบ้านเป็นพยานเรื่องนี้ได้นะครับ
เช่นเดียวกับวันนี้อันนี้ฝ่ายภรรยาเขาอ้างนะ
แต่ว่าสายสามีเขาก็เสียชีวิตแล้วอะนะครับแต่ภรรยาเขาบอกว่าอ่า
เมื่อ วันนี้ครับนายพิรพงศ์ก็เมามาอีกนะ
มาถึงบ้านเนี่ยมาด่ามาว่ามาตบตีเธอ
เธอทนไม่ไหวแล้วคราวนี้ไปคว้าไม้ตีพริกที่อยู่ในครัว
ตีเข้าที่ศีรษะกับตามร่างกายของนายพิรพงศ์หลายครั้ง
เพื่อป้องกันตัวเองแต่นายพิรพงศ์ก็ยังไม่หยุดนะฮะ
คือเมาแบบหนักมากเธอก็เลยต้องไปหยิบมีดที่เป็นมีดขอที่อยู่แถวนั้น
มาฟันใส่สามีแล้วก็ฟันเข้าไปที่ที่ท้ายถอยนะครับ
แล้วก็ที่แผ่นหลังของนายพิรพงศ์หลายครั้ง
จนนายพิรพงศ์ล้มลงไปนอนแน่นิ่งนะฮะ
ซึ่งเพื่อนบ้านบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้ทะเลาะตบตีกันเป็นประจำทุกวันจริง
คือฝ่ายสามีเนี่ยจะออกไปทำนาแล้วเวลาออกไปทำนาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
ก็จะดื่มเหล้าก่อนดื่มเหล้าก็เมาเมาก็ถึงกลับมาบ้าน
ส่วนภรรยาเนี่ยอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำงานนะครับ
แต่ก็มีอาการทางจิตประสาทต้องไปรับยาจากโรงพยาบาลมากินเป็นประจำนะฮะ
ซึ่งก็กินยาครบปกตินะไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร
แต่วันนี้วันเกิดเหตุเนี่ย เข้าใจว่า ภรรยาที่ถูกทำร้ายอีก
เพื่อนบ้านที่บอกนะค่ะคิดว่าภรรยาคงจะทนไม่ไหวจริงนะฮะ
คงจะโดนเข้าไปจนทนไม่ไหวก็เลยต้องเนี่ยฮะทำเหตุการณ์แบบที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยครับ
มาเถียงกันสามมื้อแล้ว จ้าเมาเหล้า จ้าเมียกับประสาท เพิ่นเป็นเมาเหล้าเนาะ โอ้เมียเมียกับประสาทบ่ครับ โอ้แต่ว่าอยู่ในหันบ่มีคนเห็นบันไดเนาะ แต่ว่าครับ บ่จ้าบ่มีจ้ะ
แต่ตอนเกิดเหตุเขาก็อยู่กันแค่สองคนนะฮะ
ในบ้านที่เกิดเหตุไป ตรวจสอบเพิ่มเติม
แล้วก็จะสอบปากคำนางเลื่อมทองเพิ่มเติมนะฮะ
จะป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวก็ต้องไปว่ากันต่อไป
ในขั้นตอนการชี้แจงข้อกล่าวหาต่าง